เอาคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ดีที่สุราธานีนะครับ
คืออดีตสามีหึงอดีตภรรยาที่อดีตภรรยาเนี่ย
พาแฟนใหม่เข้ามาอยู่ที่บ้านนะครับ อดีตสามีตามไปแทงแฟนใหม่ฮะ
ปรากฏว่าแฟนใหม่แทงสวนแทงสวนเข้าคอนะครับ
อดีตสามีเสียชีวิตแหละครับไม่งงใช่ไหมฮะ
ตำรวจภูทรชายานะครับกับหมอแล้วก็พิสูจน์หลักฐานนะครับ
ไปตรวจสอบเหตุทำร้ายกันที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่อำเภอชายา
จังหวัดสุราธานี นะครับโดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
รอบรอบเป็นสวนปาล์มน้ำมัน ในห้องถงห้องโถงพบศพนาย
ศิระวัฒน์แก้วมณีหรือว่าเป้เป้เนี่ยอายุสามสิบสามนี่ครับ
นอนหงายอยู่ฮะมือซ้ายกำมีดมีแผลถูกแทงที่คอหนึ่งแผล
แล้วก็มีแผลตามร่างกายด้วย ขณะที่นายธนงศักดิ์แซ่เลี้ยว
หรือว่าโอมอายุสามสิบสองปีถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งแผล
ซี่โครงซ้ายหนึ่งแผลได้รับบาดเจ็บครับ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลชายานะครับจากการตรวจสอบในบ้านไปเจอมีดครับ
มีดพกสองเล่มก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน ขณะที่นางสาวรำระดาศรีชมนะครับ
เป็นคนที่แจ้งตำรวจนั่งอยู่ตกใจอยู่ครับ
เสื้อผ้าเปื้อนเลือดหมดเลยฮะเล่าบอกว่าเธอกับผู้ตายเนี่ย
เป็นสามีภรรยากันอยู่กินกันมาสิบสามปีมีลูกสามคน
เลิกรากันสักสามสี่เดือนแล้วแต่ผู้ตายยังมารังควานเธออยู่บ่อย
จนวันนี้ครับผู้ตายขับรถกระบะมาที่บ้านไขกุญแจเข้ามาในบ้านเลยนะครับ
ซึ่งเธอกับผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเป็นแฟนใหม่เนี่ยนอนอยู่ในห้องนอน
แล้วใช้มีดนะครับแทงผู้บาดเจ็บไม่ยั้งเธอพยายามห้ามพยายามผลักผู้ตายออกไป
จากนั้นนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บหันไปเห็นมีดครับที่วางอยู่
ก็หยิบมาแทงครับแทงเข้าไปที่คอไม่ยั้งเหมือนกัน

ได้มีการขอย่าอะไรกันบ้างไหม หรือข้อเขาดีๆเลยแต่เขาไม่ให้
หมายถึงเขาไม่ยอมย่า เขาก่อนหน้านี้เขาเคยคู่ไหมว่าจะทำร้ายร่าง ใช่ค่ะ
เพราะว่าคือไม่ให้เข้าบ้านเพราะว่าเรื่องจะมีเกิดเหตุ แต่คือไม่คิดว่าจะเหตุจะนักขนาดนี้ นายสมศักดิ์

มีบ้านอยู่ติดกันเล่าบอกว่าผู้ตายกับหลานสาวเนี่ย
ไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันแม้จะเลิกกันแล้วก็ตาม
ก่อนหน้านี้หลานสาวเนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะครับเพิ่งจะกลับมาใน
แล้วก็พาแฟนใหม่มาอยู่ได้สามวัน
สาเหตุน่าจะเกิดจากหึงหวงกันแหละครับ
เพราะว่าผู้ตายเคยสั่งเอาไว้ว่าอย่าพาใครเข้ามาในบ้านนะ
หลังตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุราชธานี
แล้วก็นำตัวนางสาวรำระดาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็จะรอสอบปากคำนะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ